ส่วนอีกคดีหนึ่งก็ เป็นเรื่องของดาบตำรวจปืนโหดครับ
เพราะว่าท่อไอเสียของรถมอเตอร์ไซค์มันเสียงดัง
แล้วดาบตำรวจก็ใช้ปืนยิง
ความคืบหน้าในเรื่องนี้เมื่อวานมีการคุมตัวดาบตำรวจที่ก่อเหตุ
ไปฝากขังศาลจังหวัดตลิ่งชัน ซึ่งก็มีชาวบ้านเนี่ยนะไปให้กำลังใจดาบตำรวจนายนี้นะคะ
ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้ทางตำรวจสนธรรมศาลา
ก็ได้คุมตัวดาบตำรวจสิริมงคลไปฝากขังศาลจังหวัดตลิ่งชันผลัดแรก
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นและพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
โดยชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยได้คัดค้านการประกันตัวเพราะว่าคดีนี้ ก็ถือว่าเป็นคดีอุกชะกัน
แล้วก็มีภรรยามาให้กำลังใจร้องห่มร้องไห้ตลอดเวลา
คือก็ยังทำใจไม่ได้ที่สามีถูกจับดำเนินคดี
ส่วนทางด้านดาบตำรวจสิริมงคลเนี่ยสีหน้าสีตานักข่าวรายงานมาว่า
เมื่อวานสีหน้าสีตาก็เรียบเฉยไม่ได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีชาวบ้านมาให้กำลังใจด้วย
ซึ่งทางด้านนางธนพรแสนคำอายุ สี่สิบเก้า ปี
เขาเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งด้านหลังสอนอธรรมศาลาค่ะ
ก็สนิทสนมกับทางดาบตำรวจสิริมงคลนี่แหละ

บอกว่าตอนรู้ข่าวยังตกใจ
ไม่คิดว่าจะเป็นดาบตำรวจคนนี้ที่ก่อเหตุ
เชื่อว่าดาบตำรวจป้องกันตัว
เพราะว่าจากนิสัยส่วนตัวเท่าที่รู้จักกันมาเนี่ยนะคะ
ดาบตำรวจสิริมงคลก็เป็นคนนิสัยร่าเริงนิสัยดี

จะมาอุดหนุนที่ร้านขายอาหารตามสั่งของเธอเป็นประจำ
ทักทายตลอดเป็นยังไงขายดีไหม
แล้วก็เธอก็ฝากบอกดาบตำรวจด้วยนะคะ

เป็นกำลังใจให้กับดาบตำรวจเสมอนะคะ
นี่แหละคุณผู้ชมคือที่ชาวบ้านเขาไปให้กำลังใจกันนะ
เพราะว่าจริงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ย

ที่เป็นร้านขายหมูกระทะพอตกเย็นมา ครับ
พนักงานก็จะมาตั้งวงกงเหล้า

แล้วก็เคยแจ้งประสานกับทางดาบตำรวจสิริมงคลเนี่ยให้ไป
ให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่มาตรวจสอบหน่อย

ชาวบ้านเขาก็เลยให้กำลังใจกับตำรวจนะคะ